ย้ำกับคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่าเราเนี่ยมีสื่อในมือเนี่ยก็คือสื่อออนไลน์เนี่ย
เราจะไปออนไลน์แล้วก็เชิญชวนให้ใครมาเล่นพนันไม่ได้นะผิดกฎหมาย
นี่ก็เหมือนกันอายุ ยี่สิบหก ปีจบมาไม่มีงานทำไม่รู้จะหาเงินด้วยวิธีไหน
โดนตำรวจรวบตัวได้ค่ะ

โอเคมาใครจองอะไรมาครับ จองขึ้นมาได้เลย มันจะช้านิดหนึ่งนะช่วง

นี่ค่ะงานง่ายของตำรวจเลยนะคะ

ตำรวจภูทรภาคห้าตำรวจไซเบอร์ตำรวจภูทรเชียงใหม่

น้องคนนี้อายุ ยี่สิบหก ปี ชื่อว่าเมธาวินนะคะเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่
ขณะที่กำลังไลฟ์สดชักชวนประชาชนให้เล่นพนันออนไลน์
ทันทีที่นักพนันในโลกออนไลน์กว่า ห้าสิบ คนเนี่ยเห็นตำรวจไลฟ์สดไง เห็นตำรวจคาตาเลยนะแตกกระเจิงเลยค่ะลืมออกจากระบบด้วยปกติเนี่ยต้องไซน์เอาท์ก่อนออกจาก ระบบนี่ ครับ อ่าใช่

จึงคิดหาเงินด้วยการเปิดบ่อนพนันออนไลน์
ตั้งกล้องไลฟ์สดโฆษณาเชิญชวนพนักนักพนันวัยรุ่นให้มาเล่นพนัน
หากลูกค้าอยากเล่นวิธีการก็ต้องโอนเงินเข้ามาในบัญชี
แล้วให้เล่นตาละหนึ่งร้อยบาทสะสมยอด

โดยจะทำการไลฟ์สดพนันวันละหนึ่งรอบ
รอบละ ยี่สิบถึงสามสิบ ตา
รู้ไหมคะรายได้ต่อเดือนเนี่ยเมธาวินบอกว่าเท่าไหร่
เด็กจบใหม่นะแสนบาทต่อเดือนหนึ่งแสน
บาทต่อเดือน อาจจะบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะไอ้แสน
บาทเนี่ยไม่คุ้มหรอกกับการติดคุก
ประวัติเสียไปเลยไปสมัครงานออกไม้นี่ก็ยากเลยนะคะ
ตำรวจสุดท้ายแล้วก็มีการตรวจยึดของกลางไป

ข้อหาในข้อหาคือจัดให้มีการเล่นพนัน
แล้วก็ทำอุบายล่อประกาศโฆษณาชักชวน

ก็จะต้องถูกรวบตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะคะครับ